คุณผู้ชมคะขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้เนี่ยมาดูประเด็นก็ถือว่าร้อนเหมือนกันนะคะ
สำหรับกรณีการสั่งย้ายผอสำนักพุทธ
ถ้าจำกันได้พอสำนักพุทธคนนี้ย้ายมา
แต่ตอนนี้มีการใช้การประชุมคอรมอปกติในการย้าย

ทางผอสำพุทธก็ออกมาแถลงเลยบอกว่าเออเขาไม่ได้สมัครใจนะ

แล้วจะใช้คอรมอปกติในการย้ายมันอะไรยังไงแบบไหน

เรื่องนี้เป็นยังไงฟังการวิเคราะห์จากคุณสุภาพกันเลยค่ะ
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ

เป็นข่าวเล็กแต่ว่าทำท่าจะเป็นข่าวใหญ่ขึ้นทุกวัน
แล้ววันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ ระดับพาดหัวเลยล่ะครับ
เตือนซ้ำรอยถวิล จับตาเด้ง พันตำรวจโทพงศพร พรามเสน่ห์ผู้อำนวยการสำนักพิษ
ทำไมข่าวนี้ถูกจับมองว่าเป็นข่าวใหญ่ครับ
เพราะว่าสื่อร่อมมองเห็นความไม่ปกติของเหตุผลคำสั่งย้าย
ว่าตกลงเนี่ยมันเพราะอะไรแน่
ข่าวที่ให้เหตุผลกันเนี่ยจากปากรองนายกปากรัฐมนตรีก็ในทำนองว่า
พันตำรวจโทพงศธรเนี่ย ไม่ได้มีปัญหาหรอกท่านเป็นคนดีเป็นคนเก่ง
ฉะนั้นก็ย้ายไปไว้ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เพื่อจะได้ทำงานสำคัญกว่า
แต่ว่าเหตุผลที่เขาพูดกันเป็นเหตุผลใต้โต๊ะก็คือว่า
พันตำรวจโทพงศพรพรามเสน่ห์ผู้อำนวยการสำนักพุทธคนนี้จำได้ไหมครับ
เมื่อเข้ามาใหม่ท่านไปจัดการกับเรื่องบางเรื่อง
ที่คาใจชาวพุทธมานาน
คือเรื่องการทุจริตในแวดวงของพระสงฆ์
ที่เรียกกันว่าเงินทอนวัดนั่นนะครับ
คือวัดของงบประมาณวัดได้งบประมาณ
แล้วก็คนของสำนักพุทธส่วนหนึ่ง
จัดการงบประมาณให้แต่ว่าต้องทอนมาส่วนหนึ่ง
มีการทุจริตกันมีพระเกี่ยวข้องด้วย

ฉะนั้นพอพันตำรวจโท พงศพรมาทำเรื่องนี้
ก็ถูกจับตามองว่า ไปเหยียบตาปลาใครเข้าหรือเปล่า
ก็เลยถูกสั่งย้าย นี่เป็นเหตุผลที่คาดคะเนกัน
แล้ววันนี้ที่เป็นข่าวหน้าหนึ่ง
ที่เป็นข่าวหน้าหนึ่งก็เพราะว่า
คนที่ออกมาพูดเรื่องนี้

เพราะคนคนนี้ครับเป็นคนไปยื่นเรื่อง
จากสมชสภาความมั่นคงจำได้ไหมครับ
คนคนนี้ครับไปยื่นเรื่อง
แล้วในที่สุด สารรัฐมนูลวินิจฉัยว่า

แล้วสุดท้ายขึ้นมานายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์
ก็ต้องพ้นหน้าที่จากเรื่องนี้

แล้วคนที่ไปร้องเรื่องนี้แหละครับที่เขาออกมาเตือนเรื่องนี้อีกทีนึง
หนังสือพิมพ์ก็เลยพาดหัวว่าให้ระวังจะซ้ำลอยถวิล
คนคนนี้คือคุณภัยบูลนิติตะวัน
ท่านเคยเป็นประธานคณะกรรมการปฏิรูปแนวทางและมาตรการป้องกันพิทักษ์
กิจการพุทธศาสนาของสภาปฏิรูปแห่งชาติสปท สปชที่ที่พ้นถูกยุบไปแล้วเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าท่านออกมาเตือนเรื่องนี้และคุณภัยบูลนี่แหละ
ที่กำลังตอนนั้นก็ลนรงค์สู้รบปรบมือกับเรื่องการทุจริตเงินวัดอยู่พักใหญ่
ตอนนี้ขอพูดสายกับคุณภัยบูลหน่อยครับสวัสดีครับคุณภัยบูลครับ
ครับ สวัสดีฮะอาจารย์สุภาพแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ครับ
คุณภัยบูลคิดว่าผอสำนักพุทธโดนย้ายเพราะอะไรครับ?
ก็เกิดจากการไปปฏิบัติหน้าที่ตรงไปตรงมานะฮะอืมอ่า
ด้วยความสุจริตแล้วก็ไปตรวจสอบทุจริต
เพื่ออยากจะให้งบประมาณแผ่นดินจะต้องไม่เสียหาย
ตรวจสอบให้กิจการพระพุทธศาสนาดำเนินการโดยความเปิดเผยโปร่งใส
ตามที่ประชาชนเขาเรียกร้องส่วนทางนายกก็มุ่งหวังอย่างนั้นอยู่แล้วนะ
แต่ท่านไปทำงานแล้วก็ธรรมดาก็พอดีไปตรวจเรื่องใหญ่
ซึ่งหมักหมมกันมาหลายปีแล้ว
ก็คืองบประมาณของสำนักพุทธที่ส่งไปยังตามวัดต่างนะฮะ
ในเรื่องที่เป็นงบอุดหนุนจากเงินภาษีของประชาชน
แล้วเมื่อตรวจสอบไปก็พบทุจริตกันเป็นจำนวนมาก
โดยที่สำคัญก็หลังสุดเนี่ยก็ไปพบ ในงบเผยแผ่พระพุทธศาสนา
งบเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนพระปริยติธรรมที่รัฐต้องอุดหนุนอยู่
ปีหนึ่งรวมกันทั้งสองงบนี้ประมาณปีละร่วมเกือบ สองพัน ล้านนะฮะ
ปรากฏไปพบว่าโรงเรียนอย่างอย่างงบเผยแผ่นี่แต่ละวัดก็เป็นวัดใหญ่ๆทั้งนั้นนะฮะนะฮะใน
มีกรรมการมศเป็นเจ้าอาวาส
แล้วอย่างส่วนงบอุดหนุนโรงเรียนพระปริยติธรรมเนี่ยก็มีการ ส่งนักเรียนผี
ก็คือไม่มีตัวนักศึกษานะฮะเพื่อมาเบิกงบต่อหัวเนี่ยนะฮะซึ่งทำกันทั่วไป
แต่ที่สำคัญไปพบว่ามีวัดใหญ่สามวัดที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยนะฮะ
เป็นวัดที่มีกรรมการมหาเถระสมคมเป็นเจ้าวาดอยู่
ปรากฏว่าวัดไม่มีโรงเรียนพระปริยัติธรรม แต่กลับไปเบิกงบเงินอุดหนุนโรงเรียนพระปริยัติธรรม

ไม่มีโรงเรียน ไม่มีโรงเรียนก็ย่อมไม่มีนักเรียนด้วยนะฮะไอ้ไอ้ที่มีโรงเรียน
แล้วไปเบิกเงินงบอุดหนุนเป็นรายหัวของโรงเรียนพระปริยัติธรรมมาได้ยังไงนะฮะนะฮะ ซึ่งสิ่งสิ่งเนี้ย ครับ
ซึ่งมีอำนาจตามกฎหมายเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
เราอย่างมหาเทราสมาคมก็เป็นหน่วยงานของรัฐนะ
ขึ้นตั้งขึ้นตามกฎหมายไม่ได้ตามพระธรรมวินัย
เมื่อได้ใช้งบประมาณรัฐก็ต้องถูกตรวจสอบ
แต่เมื่อตรวจสอบกลับไม่ยอมให้ตรวจสอบ
หรือต้องการที่จะไม่ต้องรับผิดใดไม่ต้องการทั้งสิ้น
ก็ใช้วิธีกดดันก็คือต้องการที่จะให้เปลี่ยนตัว
พอพุทธซึ่งเป็นเขามองว่าเป็นที่มาของปัญหา
คือไปไปปฏิบัติหน้าที่แล้วไม่ไม่ทำงานแบบเหมือนกับคนก่อนก่อนหน้านั้นซึ่ง
ซึ่งอยู่ภายใต้การสั่งการของทางคณะสงฆ์ทั้งหมด

แต่วิธีเปลี่ยนทางรัฐบาลก็ไม่ยอมก็ยังไม่อยากจะเปลี่ยนนะ
เพราะว่าก็มาปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของนายกว่าใช้มาตราสิบสี่
ก็ใช้วิธีข่มขู่โดยคณะสงฆ์มีกรรมการมศบางรูป
คมครูโดยไม่บังควรอย่างยิ่งที่ไปใช้กรณีของการที่จะมีรัฐพิธีต่าง
จะประท้วงจะ ดื้อแพ่งจะไม่ยอมไปร่วมอะไรต่าง
จะทำให้รัฐบาลเสียหน้านะครับ

แต่ว่าเป็นการมองปัญหาด้านเดียวแต่ไม่มองด้านประชาชน
ที่เขาชื่นชมการทำงานแล้วก็มีความหวังที่ว่าจะให้พอ พงศพรนั้น
ทำหน้าที่ในการปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนา
เคลียร์ปัญหาในเกี่ยวกับพระพิสุปฏิบัติที่ไม่ดีทั้งหลายออกไป
เขา ก็ไม่พอใจมันก็เลยเป็นกระแสอยู่อย่างวันนี้ ครับฮะฮะ
แล้วที่ที่สำคัญยังมีอีกนะนอกจากนั้นเวลาการย้ายก็
เนื่องจากดำเนินการไปโดยเร่งรีบรวบรัด
แล้วก็ไม่คำนึงถึงเขาเรียกว่าทำแบบไม่ไม่ไม่เป็นไปด้วยวิถีทางที่ควรจะเป็นนะฮะ
คือไม่มีธรรมาภิบาลก็จึงมีการโยกย้าย
แบบคล้ายว่าพอคำสั่งมติคณะมตรีออกมา
ก็จะดึงไปช่วยราชการภายในเรียกว่าในวันเดียวกันนั่นเลยอะไรอย่างนี้
เรียกว่าไม่อยากจะให้เปิดหน้าที่ต่อไปแม้แต่วันเดียวนะฮะ
แล้วก็พอย้ายมาก็จะย้ายไปอยู่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้เลยอย่างนี้นะครับ
บอกว่าจะย้ายมาเพื่อที่จะให้มาช่วยงานอยู่ใกล้ตัวท่าน
มาทำงานเรื่องด้านปฏิรูปกิจศาสนาต่อไปนะ
เขาเรียกว่าข้อไม่พอใจกันเกิดขึ้นมากมายอย่างนี้ ครับ
คือภาพของสำนักพุทธ ที่ผ่านมารวมทั้งผู้อำนวยการสำนักพุทธเนี่ย
ก็ถูกมองว่าไว้สนองงานกรรมการมหาเถระสมาคม
ทีนี้พอพันธบทโทพงศพร มาทำงานอีกแบบหนึ่ง
ไปตรวจสอบในลักษณะเรื่องการทุจริตมิชอบอะไรต่างเนี่ย
ก็ได้เห็นภาพว่าเออสิ่งที่ผู้อำนวยการสำนักพุทธคนใหม่ทำเนี่ย
ไม่เหมือนกับที่เคยทำมา
แล้วยังไงต่อไปนี้ใครมาเป็น ผู้อำนวยการสำนักพุทธก็ต้อง
ก็ต้องไม่กล้าที่จะไปทำอะไรเรื่องพวกนี้
นอกจากสนองงานของมหาเถระสมาคมอย่างเดียวถูกไหมครับ
ถูกต้องครับไปเป็นเด็กวัดนั่นแหละฮะนะฮะดังนั้นก็
ไปเป็นลูกน้องของมหาเทราสมาคมซึ่งท่านเข้าใจผิด
ถ้าตามกฎหมายเอามาวางกันแล้วนะฮะ
เทราสมาคมก็เหมือนเป็นกรรมการอยู่คณะหนึ่ง
ซึ่งตัวผู้อำนวยการสำนักพุทธไปเป็นเลขาธิการในกรรมการคณะนั้นเท่านั้นเอง
เพื่อที่จะดูแลด้านการธุรการทั้งหลาย
แต่โดยองค์กรของสำนักงานพระพุทธศาสนาและตัวผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนานั้น
ขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีนะฮะ ถูกฮะ
ดังนั้นเมื่อมหาเทราสมาคมต่างหากที่เข้าใจผิดมาตลอด
แล้วเข้าใจผิดแล้วก็เหลิงในอำนาจมาตลอด
เข้าใจว่าตัวเองจะแยกออกกลายเป็นเหมือนกับรัฐบาล
กลายเป็นรัฐบาลสงฆ์มีเป็นรัฐอิสระไม่อยู่ภายใต้กฎหมายของประเทศไทยอีกต่อไปแล้ว
มันจะกลายเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับนะฮะ
ถ้าต่อไปเป็นอย่างนี้ได้ไหมคุณภัยบูล
สมมุติว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาเพราะสำนักงานพุทธศาสนา
สำนักงานพุทธศาสนาเนี่ยมีการทุจริตกัน
แล้วเรื่องที่ทุจริตนั้นเนี่ยก็ไปเกี่ยวข้องกับพระสงฆ์องค์ขเจ้าด้วย
ถ้าสมมุติจะแยกออกมาว่าเอาละเรื่องพระสงฆ์องค์ขเจ้าให้หน่วยงานอื่น

ผู้อำนวยการสำนักพุทธตรวจสอบได้เฉพาะลูกน้องของตัวเองว่า
ใครไปกินหัวคิวใครไปรับเงินทอนอะไรกันยังไง

คือโดยหลักมันก็อย่างนั้นนะฮะก็ได้อยู่แล้วแต่ว่าประเด็นมันอยู่ตรงว่า
ก็ถ้าท่านเป็นเจ้าของงบประมาณ
ท่านก็ต้องตรวจสอบว่างบประมาณท่านไปไหนนะฮะ
แล้วมันไปมันไปมีทุจริตอะไร
ลูกน้องท่านไปทุจริตมันทุจริตคนเดียวไม่ได้ไปมีเจ้า
ท่านก็ต้องมีความเห็นของท่านไปได้ด้วย
นะฮะการตรวจสอบไปแต่ว่าแน่นอนก็ต้องให้
ทางปปชสุดท้ายท่านก็ส่งไปหน่วยงานต่างนั้นอยู่แล้ว
คตให้ไปที่ไหนอย่างไรให้ใครแบบไหนนะฮะ
มันอยู่ในมือของพอสำนักพุทธซึ่งปกติจะกบไว้นะฮะ
จะร่วมมือด้วยร่วมทุจริตกันด้วย
แต่พอดีมีพอพงศธรที่เขาไม่ได้
เขาไปเพื่อโปร่งใสนะฮะเขาก็ไปเอาข้อมูลต่างเอามา
เพื่อที่จะทำให้สังคมรับรู้อะนะฮะ
มันไม่ได้เสียตรงไหนอะนะ
คือผมผมจำได้คุณภัยบูลนี่แหละ
เคยเป็นตัวตั้งตัวตีในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่าน สองสาม ปีที่ผ่านมาว่า
เงินทองของวัดเนี่ยควรจะต้องมีการจัดระเบียบ
ควรจะต้องทำให้โปร่งใส ควรจะต้องมีกฎเกณฑ์กติกา
ไม่ใช่เจ้าอาวาสเอาไปทำอะไรก็ได้ยังไง
แล้วพอเจองานนี้เข้ามานี่จบเลยคุณภัยบูล
ใช่ครับเพราะว่าอันนั้นเป็นเรื่องของบัญชีรับจ่ายวัด

เพราะว่าเมื่อวัดไม่มีทำบัญชีอะไรเจ้าวาดมีอำนาจเด็ด
ขาดใช้อำนาจตามอำเภอใจได้นะฮะ

เอาไปใช้เป็นทรัพย์สินส่วนตัวแล้วนะฮะ
ทรัพย์สินธรณีสงฆ์ก็เอาไปหาประโยชน์
ยังมีหนำซ้ำตอนนี้ไปเอางบประมาณจากแผ่นดิน

ใช้แบบเดียวกันนะฮะไม่มีเอาไปใช้อะไรก็ไม่รู้
ไม่เปิดเผยบัญชีด้วยทั้งทั้งที่วัดเป็นนิติบุคคลนะฮะ
เป็นทรัพย์สินทั้งหมดเป็นศาสนสมบัติเงินก็ใช้เงินภาษีของรัฐ
แล้วผู้เป็นเจ้าวาดก็ถือเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา
เหมือนเจ้าหน้าที่รัฐก็คือทุกอย่างอยู่ภายใต้กฎหมายอยู่ภายใต้โดยอำนาจของกฎหมายทั้งสิ้น
แต่กลับไม่ต้องการให้มีการตรวจสอบไม่ต้องการทำเหมือนคนอื่น
ต้องการจะทำแบบอ้างว่าเป็นพระธรรมวินัยอยู่เป็นพระพิสุอะไรอย่างนี้
ต้องไม่ตรวจสอบพระพิสุอะไรอย่างนี้มันคนละเรื่องกันเลยนะ
ผมเรียกร้องก็คืออยากจะให้แยกระหว่างพระพิสุตามกฎหมายกับพระพิสุตามพระธรรมวินัยนะฮะ
คมจะต้องมองกันอย่างนั้นใหม่แล้ว สุดท้ายอย่างนี้
ที่เห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์ว่าเตือนซ้ำลอยถวิลเนี่ย
คุณไพบูลย์ได้เห็นคำสั่งที่ย้ายแล้วได้เห็นคำชี้แจงคำอุทธรณ์ของพันตำรวจโทพงศธรแล้วเนี่ย
คุณภัยบูลคิดว่าเรื่องมันจะมันจะบานปลายไปไหม
ก็ถ้าไปแก้ไขจัดการไม่ดีอะนะฮะมันก็เป็นประเด็นเรื่องการกลั่นแกล้งข้าราชการนะฮะ
หรือกระบวนการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและไม่ชอบด้วย
ไม่มีธรรมภิบาลนะฮะ มันก็จะเป็นปัญหาที่อาจจะถูกฟ้องร้องหรือดำเนินคดีรวมทั้งกระแสสังคมก็จะ ครับ
จะไม่ไม่ไม่ก็เรียกอะไรจะมองมองรัฐบาลหรือมองรัฐบาลในด้านที่ไม่ดีไปนะฮะ ครับ
แล้ว สุดท้ายก็จะนำไปสู่ปัญหาในข้างหน้าแต่ ผมก็ยังเชื่อว่ามันไม่ไปถึงขนาดนั้นครับครับ
แต่ว่าประเด็นที่ยกเรื่องกรณีคุณทวินขึ้นมาเพื่อให้รู้ว่า ผมเห็นว่าเรื่องการไปกลั่นแกล้ง
ราชการที่สุจริตเปิดหน้าที่โดยเราไม่คุ้มครองเขาโดยอำนาจของสังคมอำนาจของ
ผู้ที่เกี่ยวข้องนะฮะไม่ให้การคุ้มครองนั้น มันจะเป็นที่มาของปัญหาแน่นอนนะครับครับครับ
เอาล่ะขอบคุณครับคุณภัยบูลครับ ขอบคุณครับ ครับด้วยการยินดีครับ
คุณไพบูลย์นิติตะวันนะครับ อันนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้น เกี่ยวข้องกับ ผู้อำนวยการสำนักพุทธ
พันตำรวจโทพงพรพรามเสน่ห์ครับคุณวินครับคุณกอล์ฟครับ
เนี่ยหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่า เอ๊ะ คนที่ย้ายมาเนี่ย มาตรา สี่สิบสี่ คือนายก ครับ
มติคอรมอก็เป็นรัฐบาลของนายกไหมคะ แล้วเกิดอะไรขึ้น ฮะ
ก็ก็ทำได้ครับแต่เพียงแต่ว่าต้องไปแก้ขั้นตอนเรื่องอะไรต่ออะไรบางอย่าง
เพราะว่าต้องต้องโปรดกล้าวด้วยเป็นตำแหน่งที่ต้องโปรดกล้าวด้วย ใช่
เรื่องนี้ต้องติดตามกันนะคะว่าทางฝ่ายรัฐบาลทางคณะรัฐมนตรีเองเนี่ย
จะออกมาชี้แจงกันต่ออย่างไรเพราะว่าเนี่ยเขาแสดงจุดยืนและสำหรับ
ผอสำนักพุทธว่าเขาไม่ได้เต็มใจและไม่ได้สมัครใจ ใช่